การแสดงถึงภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่าด้วยในอำเภอเมืองชลบุรี
มีการตั้งชื่อซอยต่างถึงสามสิบสี่ชื่อครับ
และที่สำคัญ สามสิบสี่ ชื่อคล้องจองกันหมดเลยค่ะ ว้าว
ทั้งสามสิบสี่ซอยนะคะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองชนบุรี
แต่ละชื่อมีความไพร้อเพราะพริ้งคล้องจองกันมากมายนะคะ ไหนคุณว่า
เริ่มจากลาดวิถีศรีบัญญัติ รัฐพดุง บำรุงเขต เจตประชา ทีคา มาก ครับ สามซอยแล้วนะ ครับ

ภาคมหันจันสถิต พิสถานอะ

บ้านลำพู คูกำพล กลป้อมค่าย บ่ายนำพล สำราญราช ชาติเดชา ท่าเรือพลี ค่ะ

ศรีนิคมปฐมวัยไกรเกรียงยุคสุขนิรันดร์เสริมสันติ อดิเรกเอกวุฒิ อุทยานทานนาทีปรีดารมชมสำราญย่านโพทอง ค่ะ
คลองสังเขปเทพประสาทราชประสิทธิ์จิตประสงค์จงประสานและเทศบาลสมมุติ
และสืบสกุลสุภัสราปรบมือให้

หมดเลยสามสิบสี่ซอย

ใช่ค่ะ จากการสอบถามนะคะ คนนี้ก็คือคุณธนาพรชูชื่น เป็นหัวหน้าหอสมุดแห่งชาติที่จังหวัดชลบุรี
บอกว่าที่มาของชื่อซอยที่คล้องจองกันนี่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก แล้วนะคะ
เมื่อก่อนประชาชนส่วนมากของชลบุรีเนี่ยจะประกอบอาชีพประมง ส่วนใหญ่ใช้เรือค่ะ เป็นพาหนะ
มีการสร้างสะพานที่เป็นไม้ต่อมาก็มีการสร้างสะพานขึ้นหลายสะพานตั้งชื่อสะพานตามชื่อของคนในสะพานนั้นๆ
เมื่อเจ้าของชื่อสะพานเสียชีวิตก็จำชื่อสะพานไม่ได้ละก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อซอยแทน
และจากการค้นหาทราบว่านายจำนงจัน จันทธิระนะคะจันทธิระนะคะซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีสมัยนั้น
เป็นผู้คิดค้นชื่อแล้วก็ตั้ง ชื่อคล้องจองทั้งหมดเลยนะคะ สามสิบสี่ ซอยเนี่ยคิดเอง อ๋อ อ้อ
เวลาท่องหรือหาชื่อซอยเขาบอกจำง่ายขึ้นเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนรวมถึงชาวต่างชาติ
ที่ทราบความเป็นมา กระทั่งมาถึงทุกวันนี้หากประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา
ใครที่สนใจนะคะจะเข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ซอยต่างๆ สามสิบสี่ ซอย
รวมทั้งประวัติศาสตร์ของชนบุรีและก็จังหวัดต่างในภาคตะวันออก
สามารถมาได้ที่หอสมุดแห่งชาติจังหวัดชลบุรีนะคะ ทุกวันเวลาราชการค่ะ
โอ้โหนี่ทีมข่าวของเราก็ตระเวนนะฮะไล่เก็บภาพชื่อซอยจนครบแบบนี้
เพราะจริงเพราะจริงนะฮะ ครับ มากมหันนบจันสถิต
แล้วก็แต่ละซอยเขาก็มีความหมายไงแล้วก็มีของดีของแต่ละซอยด้วย
ก็ต้อง ชื่นชมด้วยคนที่คิดค้นคิดเอง สามสิบสี่ซอง นะฮะใช่ครับ

เพราะถ้าหลงซอยสลับชื่อไม่ได้ไม่คล้อง